การเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งข้ามถนนที่มอเตอร์เวย์
วิ่งข้าม อ่าแล้วมอเตอร์เวย์รถขับเร็ว รถเยอะ มาก
เขาถูกรถชนร่างขาดเป็นสองท่อนคุณผู้ชม
แล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะฮะ
อันนี้เป็นกล้องหน้ารถนะ เป็นกล้องหน้ารถนะฮะเขาขับมาเนี่ยครับ
มาจากไหนก็ไม่ทราบคือเห็นคือโดนแล้วอะ คือเห็นมันมันประชิดแล้ว
ประชิดแล้วอะครับเนี่ยฮะและร่างเขาขาดเป็นสองท่อนเลยนะครับ
นะฮะซึ่งรถเก่งเนี่ยขับมาบนมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าเข้าสู่พัทยา
อยู่ที่พื้นที่หมู่สองตะบนดอนหัวล่อจังหวัดชนบุรี
จู่ก็ชายคนนี้วิ่งตัดหน้ารถและย้ำว่านี่คือมอเตอร์เวย์
ถูกชนเต็มแรงร่างขาดเป็นสองท่อนท่อนหนึ่งเนี่ยกระเด็นติดอยู่กับหน้ารถ
อีกท่อนหนึ่งเนี่ยกระเด็นเข้าไปในรถคุณผู้ชม โอ้โห
แล้วดีคิดสภาพของคนขับรถสิฮะว่าเขาจะเป็นยังไงนะฮะ
คนขับช็อกมาก รีบจอดอยู่ข้างทางนะฮะ
คือร่างเนี่ยขาดเป็นสองส่วนคาอยู่อย่างนั้น
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบห่างไปสักยี่สิบเมตรไปพบรถจักรยานยนต์
ซึ่งหน้ารถติดสติ๊กเกอร์ชื่อว่าชัยชาญต้นชมพู

ก็เลยสอบถามคนแถวนั้นว่ารู้จักคนนี้ไหม
รู้จักคนตายรู้จักคนที่ชื่อนี้ไหม
เพราะว่ารถจอดอยู่ใต้สะพานใกล้กับที่เกิดเหตุ

เพราะภาพในกล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพของผู้ตาย
แล้วก็วิ่งมาจากทางที่รถจักรยานยนต์จอดอยู่ทางซ้าย
รถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยก็นำไปตรวจสอบต่อไปว่าเป็นของใคร
แน่นอนนะฮะทางด้านของนายธเนธมีฉลาดคนขับรถเก่งบอกว่า
มาจากเส้นทางดอนหัวล่อกำลังไปบางแสน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมันมืดมากคุณผู้ชม

มารู้อีกทีนึงชนแล้ว
แล้วมีศพเนี่ยโผล่อยู่ข้างเบาะแล้วทะลุเข้ามาแล้ว
ทำอะไรไม่ถูกไปฟังเสียงเขาหน่อย

แล้วก็หันไปดูด้านข้างก็คือ
มีคนเนี่ยพุ่งเข้ามาในรถครึ่งตัว
แล้วก็เหมือนเขาคาอยู่
ไม่รู้เป็นคนหรือเปล่าแต่หันไปดูเอาคนนี่หว่า
ผมก็ถึงจะเบรกแล้วก็จอดข้างทางเนี่ยครับ
ทางด้านของนายธเนธก็ยังฝากเตือนสำหรับผู้ที่ข้ามถนนด้วยนะครับ
ระวังกันด้วยเพราะว่าแน่นอนฮะมอเตอร์เวย์มันเป็นเส้นทางไกล
คนขับรถใช้ความเร็วห้ามข้ามอยู่แล้วนะครับ
มันไม่ควรจะข้ามที่มอเตอร์เวย์อยู่แล้วนะครับ
แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ตายถึงมาข้ามตรงนี้ได้เนี่ย
ไม่เข้าใจนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าอะอย่างนี้ละกัน
ขอร่วมบุญแล้วกันแล้วก็ช่วยเหลือญาติคนตายแล้วกันเพราะตัวเองเนี่ย
ก็เสียใจไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะ
ก็ขับรถมายี่สิบปีไม่เคยเจอแบบนี้แล้วกัน
ก็เดี๋ยวรับผิดชอบให้เรื่องของการทำทรงทำศพกันไปนะครับ
ตำรวจก็จะได้ขอดูกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ
นะฮะแล้วก็สอบสวนคนขับรถอีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่จริงแล้วเนี่ยโอ้โหคนข้ามก็อย่างที่บอกนะ

เพราะว่าจอดรถเอาไว้ใต้สะพานนะคะ